ทางครอบครัวไปพบนะครับก็มีเลือดนั้นออกที่จมูกที่ปากที่หูแล้วก็ที่ทวารหนัก นะฮะซึ่ง ตอนแรกเนี่ยคุณแม่ก็คิดว่าเอ๊ะน้องนั้นคือ ตายเหมือนกับตายเพราะว่าหัวใจวายหรือเป็นอะไรหรือเปล่าปรากฏว่าหลังจากนั้นเนี่ย

ทางกลุ่มสามคนนี้ที่มีน้องต้นหอมเนี่ยแล้วก็มีอีกสองคนคือไนท์และอีกคนนึงคือพลอยซึ่งเป็นเพื่อนกันเนี่ยก็เลยเดินไปถามว่าทำไมถึงมาทำแบบนี้กับเราอะไรอย่างเงี้ยมามาเหยียบเท้า

คืบหน้า อะอันนี้ภาษาชาวบ้าน ฉันไม่ใช่นักข่าวอะถูกต้องไหมล่ะ อันนี้ผมไม่ทราบ เออ อ่านะฮะแต่ทีเนี้ยไอ้ไอ้ประเด็นถัดมาก็คือว่าพอหลังจากนั้น

สวนได้เรียกตัวนายพิเชษฐ์จักขุรงค์อายุ สามสิบห้า ปี เป็นผู้ลงมือทำร้ายน้องต้นหอมเนี่ยแหละครับแล้วก็เป็นแฟนของนางสาวสุธินีโชติอายุ ยี่สิบสอง ปีคู่กรณีมาให้ปากคำแล้ว รับสารภาพว่าลงมือทำร้ายจริงซึ่งได้แจ้งข้อหาทำร้ายผู้อื่นเป็นเหตุได้รับบาดเจ็บส่วนจะมีใครเกี่ยวข้องในการร่วมกันลงมือทำร้ายอีกหรือไม่นั้นอยู่ระหว่างการรวบรวมหลักฐานส่วนผลการชันสูตรศพของน้องต้นหอมเนี่ยนะฮะแพทย์ระบุผลตรวจว่าสมองไม่ได้รับการกระทบกระเทือนกระดูกทุกชิ้นของร่างกายไม่